ทำคุณบูชาโทษมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
เจ้าของร้านเห็นว่าลูกค้าที่อยู่ในร้านเนี่ย

กลัวเดี๋ยวรถลูกค้าจะโดนรถคันอื่นบนถนนเฉียวชนเอา

บอกคุณลูกค้าครับเอารถมาจอดในลานของลานจอดของร้านได้นะ

เจ้าของร้านเขาอุตส่าห์มีน้ำใจ
แต่ลูกค้าทำแบบนี้กับเจ้าของร้านอะ

เอาเก้าอี้มาฟาดเจ้าของร้านเลยพี่น้ำแข็ง
ตอนแรกก็พยายามบอกว่าเออเอารถของคุณลูกค้ามาจอดในลานได้นะ
เขาก็เดินไปนึกว่าจะไปขยับรถอ้าวเปล่า
ลากเก้าอี้มาเลยคุณผู้ชมนี่ยกเลย

หลายครั้งเลยครับคนในร้านพยายามมาห้าม

หลังก่อเหตุแล้วคนเจ็บครับเจ้าของร้านเนี่ยรีบไปรักษาตัวเลย
เพราะว่าหัวแตกเลือดไหลอาบดูดิคุณผู้ชมฮะ

หมอก็จ่ายยาให้ไปกินรักษาอาการปวดด้วยครับ
นักข่าวลงพื้นที่ไปยังร้านนี้อยู่ที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี ใช่
เจ้าของร้านชื่อพี่เกียรติศักดิ์ครับ
เขาเล่าให้ฟังนะเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบ หกยี่สิบหก พฤศจิกายนเป็นผู้หญิงผู้ชาย น้องผู้หญิงกับน้องผู้ชายอะไรครับใช่ผู้หญิงนั่งที่โต๊ะแล้วครับสามสามสามคนครับนั่งแล้วก็
เนื่องจากว่าลูกค้าไปจอดหน้าร้านแล้วติดถนน
เป็น ห่วง กลัวจะโดนรถคันอื่น เนี่ยเฉี่ยวชน ก็นั่งเล่นโทรศัพท์ปกติเสร็จแล้วเขา

เขาเนี่ยเป็นเด็กไซน้อยนี่ฝ่ายนายเกียรติศักดิ์พยายามเงียบไม่ต่อปากต่อคำนะ
แม้ว่าลูกค้าจะเหมือนเบ่งๆนิดๆแต่อีกฝ่ายกลับไปคว้าเอาเก้าอี้มาฟาดเข้าที่หัวตามคลิปเลยครับ
แล้วผมก็นั่งปกติครับ แล้วผมก็นั่งปกติครับเพื่อนเขาก็ทยอยกลับอะไรเงี้ย
ก็นั่งเล่นโทรศัพท์ปกติ เสร็จแล้วเขา เดินไปที่รถครับ
ผมก็ว่าไม่มีอะไรละลูกค้ากลับแล้วไม่น่ามีอะไร
สักพักเขาเดินถือเก้าอี้มาครับ เก้าอี้เดินแอบหลังมา
ผมก็นั่งมาเห็นอีกทีก็คือเขาง้างขึ้นมาแล้วครับผม
เนี่ยเป็นเก้าอี้ตัวนี้ครับผมเก้าอี้ที่เขาตีแล้วเขาทิ้งไว้
เอื้อมมือหยิบเก้าอี้ครับแล้วจังหวะเขาง้างฟาดพอดีก็เลยโดนเข้าหัวครับผม
พี่เกียรติศักดิ์ครับคนเจ็บบอกว่าที่ต้องออกมาร้องเรียน
เนื่องจากว่าเหตุการณ์มันผ่านไปเป็นเดือนแล้วจนจะเข้าปีใหม่แล้ว
คุณผู้ชมที่เขาต้องมาบอกแบบนี้ร้องเรียนแบบนี้

ก็คิดดูสิตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤศจิกา
ตอนแรกก็นึกว่าอ่าน ผิด เหตุเพิ่ง เกิด ยี่สิบหก ธันวา ไม่ใช่ เป็นผู้หญิงผู้ชาย น้อง ผู้หญิง ผู้ชาย ใช่ผู้หญิงนั่ง

ใช่ครับนี่ฮะร้านกระดกบาร์ของพี่กิติศักดิ์เขา
เขาก็เปิดร้านอาหารทำมาหากินริมถนน กลัว
เดี๋ยวคนนั้นเห็นข่าวปุ๊บจะกลับมาอีกไง
จะวนมาเอาเรื่องพี่เขาอีกครับ ฝากตำรวจด้วยนะฮะ ค่ะ